เรื่องของการช่วยทำคลอดให้กับผู้ป่วยฉุกเฉินนะครับ
คลอดแล้วบางทีไม่ทันการจราจรติดขัด
เราทราบกันดีว่ามีตำรวจจราจรในโครงการพระราชดำริ
ที่จะคอยทำคลอดให้เขาฝึกฝนมาเป็นอย่างดี
ล่าสุดนะครับมีคุณแม่คนหนึ่งครับที่เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น
เพราะว่าท้องแก่นะครับแล้วก็ไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยไม่ทันนะครับ
ก็ต้องทำคลอดในรถแท็กซี่ช่วยกันนี่
เมื่อวานนี้มีหญิงสาวท้องแก่ใกล้คลอด
กำลังนั่งรถแท็กซี่จะไปโรงพยาบาลตำรวจ

แต่ว่าการจราจรมันติดขัดมากนะครับ
ก็เลยปวดท้องมากยังไงก็ต้องคลอดแล้วเพราะว่าน้องเนี่ย
คือศีรษะโผล่มาเล็กน้อยแล้วแท็กซี่บอกไม่ทันแน่
ก็เลยโทรแจ้งทางตำรวจจราจรนะครับ
ดาบตำรวจกฤษณะเพชรน้อยพบหมู่งานจราจรโครงการพระราชดำริ
ก็เลยมาช่วยนะครับมาช่วยทำคลอดให้นะฮะ
ก็ออกมาเรียบร้อยปลอดภัยทั้งคุณแม่คุณลูก
คุณแม่นี่เป็นหญิงสาวอายุสามสิบเอ็ดเท่านั้นเป็นชาวพิศนุโลกนะครับ
เบาะด้านหลังของแท็กซี่นะครับ
ส่วนลูกออกมาก็เป็นเด็กน้อยเพศหญิงสมบูรณ์ปลอดภัยดีนะครับ
ร้องเสียงดังลั่นเลยเสียงดังลั่นนี่คือปลอดภัยดีนะฮะ
ปอดใหญ่แข็งแรงนะครับนี่แม่น่ารักเชียร์
นี่จะบอกว่าเป็นทั้งตำรวจเป็นทั้งคุณหมอได้ไหม?
ได้เพราะว่าเรียนมานะครับเรียนมานี่ไม่ใช่ธรรมดานะ
ดาบกฤษณะเนี่ย น้องทารกเพศหญิงเมื่อวานนี้ที่ช่วยทำคลอดเนี่ย
คนที่ยี่สิบสามนะครับ คนที่ยี่สิบสามที่ทำคลอดโอ้โห โอ้โหยี่สิบสาม

ใช่ รับราชการมา ยี่สิบ ปี เป็นตำรวจจราจรในโครงการพระดำริ
ที่ในหลวงราชการที่เก้าท่านก็ ทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อมได้
มีพระดำริให้แต่งตั้งแล้วก็จัดตั้งตำรวจจราจรช่วยเหลือผู้คนที่เจ็บท้อง
คลอดบนรถเพราะว่าไปโรงพยาบาลไม่ทัน

ไม่ไหวแล้ว เนี่ยนี่นะฮะ ค่ะ
ลืมเลยนี่เดี๋ยวจะลืมกันแท็กซี่คันนี้ครับท่านผู้ชมแท็กซี่สีชมพูยี่ห้อโต
ต้าอันติสทะเบียนกรุงเทพมหานคร พอไหม เอาไม่พอนะ ไม่ไม่ บอกเลขทะเบียนด้วยสิคะคุณภาคภูมิ คือคือ
คือบอกให้ครบเลยคุณภาคภูมิเพราะว่าดิฉันใกล้คลอดแล้วเหมือนกัน

หมายเลข ฝากฝากท้องไงแต่กลัวว่าไปไม่ทันแบบคุณคุณแม่ท่านนี้ไงฮะ
หมายเลขทะเบียนททหารสศ